ทำอะไรกูได้ฮะ

มึงทำอะไรกู

กัญชา ก็เรื่องของพี่ ส่วนผม

เมื่อเด็กมันมาซื้อ ก็กูไม่เห็นด้วยจะทำไม
มึงอยากจะปิดโรงแรมกูเหรอ ปิดไปเลย ไอ้ มึงคิดว่ากูได้กำไรเหรอ
แต่พวกมึงเนี่ย ใครที่ได้ประโยชน์จากกัญชา
ใครที่ได้ประโยชน์จากรถไฟสายสีส้มก็ขอให้วายป่วงทั้งโคตรทั้งตระกูลมัน
พอกูพูดเรื่องกัญชาพอผมพูดเรื่องกัญชามึงก็มาทันที
นะครับ มันจะทำให้คะแนนเสียงของภูมิใจไทยแบบลด
ไม่หรอกภูมิใจไทยเรามี
นโยบายที่ชัดเจนแล้วก็มีผลงานที่ชัดเจน

ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ให้ราคา เหมือนคุณชูวิทย์เมื่อวานนี้ออกมาตอบโต้เลยบอกว่าที่คุณอนุทินแผ่เมตตาให้ครับบอกว่าบาปกรรมตายชักอะไรอย่างเงี้ย คุณชูวิทย์บอกว่าบาปกรรมตายชักครับ ทำไมนะ โอ้ยไม่หรอกสัปดาห์ที่แล้วเขาเพิ่งโทรศัพท์มา
ธรรมดาการเมืองรู้กันอยู่แล้วนะ โอ้ยคุณชูวิทย์กับผมหลายปี งานแต่งลูก

กันนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง

ใครอย่าทำผิดกฎหมายก็แล้วกัน
อะผมโทรไปครั้งหนึ่งนะ เมื่อ

ใช่ไหมผมบอกโอเคเดี๋ยวผมนัดแต่โทรไปท่านไม่รับแล้ว